มาถึงเหตุการณ์ระทึก คุณผู้ชมมาเมื่อ วานนี้ครับโอ้โหที่ขอนแก่นเลย โอ้โฮ
ตำรวจตระเวนชายแดนสองนายนะอยู่ในป้อมเดียวกันเลย
แล้วดาบตำรวจชูชาติเนี่ยคุณผู้ชมเกิดอาการคลั่งกับเพื่อนตำรวจที่ตอนเช้ายังกินกาแฟอยู่ด้วยกัน
เอาปืนรัวยิงใส่เขาจนเขาเสียชีวิตแล้วตำรวจคนอื่นต้องปิดล้อมและทำยังไงไปดูพร้อมกันฮะ
โอ้โห ต้องยิงขาเลยเหรอ โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมฮะ ต้องยิงขาเลย
โดนยิงเข้าไปที่ขาซ้ายครับเพราะว่าเกลี้ยกล่อมอยู่นาน
ไม่มีทีท่าจะยอมมอบตัวคุณผู้ชมฮะ ก็ต้องปิดล้อมอยู่แบบนี้
เมื่อสักครู่จะเห็นว่ามีการเอาเตียงพยาบาลมาแล้วนะ
เพราะไม่รู้ว่าอาจจะต้องใช้มาตรการวิสามันหรือไม่
สุดท้ายเนี่ยยิงเข้าขาซ้ายไปคุณผู้ชมแล้วก็คุมตัวมาได้ครับ
นี่ฮะไปคุมตัวได้ที่บ้านพักกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดน
ที่สองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
แล้วก็พอคุมตัวมาได้ก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเลย
โดยการจับกลุ่มดาบตำรวจชูชาติเนี่ยเริ่มมาจากช่วงเช้าเมื่อวานนี้เลยนะ
หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยใช้ปืนไปยิงดาบตำรวจพิชิตแสนขันอายุ สี่สิบสาม ปี
ซึ่งท่านเป็นผู้บังคับหมู่งานอำนวยการกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองในป้อมยามครับ
ในสภาพที่ ยังสวมเครื่องแบบอยู่อะคุณผู้ชมแล้วดาบตำรวจพิชิตนี่นอนหงายจมกองเลือดเลย
แล้วมือข้างซ้ายยังปั้นข้าวเหนียวยังไม่ยอมปล่อยเลยนะเหมือนกำลังจะกินข้าวเหนียวครับ ค่ะ
พอดาบตำรวจชูชาติก่อเหตุเสร็จแล้วครับก็ เดินออกไปสวนหย่อมจนเจ้าหน้าที่เนี่ยปิดล้อม ฮะ
แล้วก็ต้องตัดสินใจ ใช้การยิงเข้าขาซ้ายแล้วก็คุมตัวได้ในที่สุดครับ
ทีนี้ทางด้านศพของดาบตำรวจพิชิตเนี่ยนะคะที่โดนยิงตามร่างกายนี่โดนหลายนัดนะคุณผู้ชม

ยิงตรงไหนบ้างไหล่ซ้ายนัดหนึ่งไหล่ขวานัดหนึ่งแขนซ้ายนัดหนึ่งขาซ้ายอีกนัดหนึ่ง
กระสุนทะลุเลยคุณผู้ชมทะลุแบบมีทั้งกระสุนทะลุแล้วก็กระสุนฝังในด้วยนะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องส่งร่างไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จุดที่เกิดเหตุนะคะ
พอไปตรวจสอบดูก็เจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมเนี่ยตกอยู่หลายปลอกเลย
แล้วก็เจอพวกเศษกระจกอะค่ะที่แตกกระจายเจอร่องรอยกระสุนปืนที่ทะลุผ่านกระจก
ทีนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาก็เดินสแกนหาปลอกกระสุนปืนที่สวนหย่อมนะ
ที่สวนหย่อมเป็นจุดที่ดาบตำรวจชูชาติถูกยิงเพื่อจะเอาหลักฐานทั้งหมดเก็บมาก่อน

คือก็เป็นที่น่าสงสัยว่าเอ๊ะดาบตำรวจสองนายนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่า
หรือว่าทะเลาะกันซึ่งหน้ามีเพื่อนตำรวจคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์คุณผู้ชมเขาเล่าว่า
กินกาแฟด้วยกันอยู่ที่ป้อมยามอยู่เลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

แต่จังหวะที่ตัวเขาเองเดินเข้าบ้านไป
ได้ยินเสียงปืนปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งหลายนัดเลย พอดาบตำรวจชูชาติก่อเหตุ ยิงดาบตำรวจเพื่อนร่วมงาน

ที่สิยิงคนอื่นอีก บ่แล้ว บ่บ่บ่บ่ บ่แล้วบ่แล้ว เอาล่ะทีนี้ต้องถามผู้บังคับบัญชาหน่อยคุณผู้ชมฮะ พลตำรวจตรีกิติศักดิ์ปลาทองครับท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองเนี่ยบอกว่า ตัวคนก่อเหตุก็คือชูชาติและคนตายก็คือพิชิต ค่ะ
ความปลอดภัยที่ตู้ยามภายในชุมชนบ้านพักต่อชดภาคสอง
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะ
แต่ท่านเนี่ยก็ไปได้ข้อมูลมาจากเพื่อนตำรวจ
ก็เลยเชื่อว่า ดาบตำรวจชูชาติคนก่อเหตุ

น่าจะโกรธที่มือถือของตัวเองหาย
แล้วคิดว่าดาบตำรวจพิชิตผู้ตายเนี่ยเป็นคนขโมยไป
ก็เลยเกิดความเครียดจนกระทั่งมาก่อเหตุขึ้นแบบนี้ครับ

ลูกสาวเก้าขวบก็บอกพ่อพ่อใจเย็นพ่อไปนั่งสมาธินะ
แล้วเหมือนกับดาบตำรวจชูชาติพูดกับลูก
ว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำพ่อก่อนพ่อก็ไม่ทำเขาหรอก

ญาติของดาบตำรวจพิชิตผู้ตาย
โดยเฉพาะคุณแม่และภรรยาเนี่ยก็มาดูที่เกิดเหตุครับ
พร้อมกับผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง
ตอนคุณแม่มาถึงเนี่ยเดินมาถึงก็เข้าไปดูในป้อมยาม

เสียใจอย่างมากครับเพราะว่าทำใจไม่ได้กับเรื่องราวนี้
ทั้งคุณแม่และเมียของดาบตำรวจพิชิตผู้ตาย
บอกว่าเรื่องนี้พวกเขาไม่มีทางที่จะให้อภัย
อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ

สองยืนยันกับคุณแม่และภรรยาของผู้ตายว่าจะให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่
แล้วก็จะดูแลเรื่องสวัสดิการที่ดาบตำรวจพิชิตพึงจะได้ครับเพราะถือว่าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ส่วนร่างของดาบตำรวจพิชิตยังคงอยู่ที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์
เพื่อทำการผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดครับวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจจะมารับศพไปทำพิธีรดน้ำศพที่วัดป่าเทพนิมิตร
จากนั้นจะนำศพไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดที่บ้านเกิดต่อไป

เรื่องต้นก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุก็ทราบว่า
เป็นปืนประจำกายของดาบตำรวจชูชาติอยู่แล้วด้วยครับ